ในช่วงขวบปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าใกล้แล้วที่เราจะผ่านพ้นปี สองพัน
เราไปดูเรื่องของกรมภาระศึกษากันหน่อยนะครับที่ถือว่าเป็นองค์กร
หนึ่งองค์กรที่ส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่
สร้างดาวรุ่งก่อนจะส่งต่อมาเป็นนักกีฬาทีมชาติ
เขามีนโยบายนะครับในรอบปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จไปกี่จุด
แล้วก็ในปีต่อไปนะครับแผนงานที่เตรียมไว้มีอะไรบ้าง
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
นโยบายของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ที่อยากเห็นกรมพละศึกษาเป็นต้นน้ำของการพัฒนาสุขภาพประชาชนทั่วประเทศ
นับเป็นภารกิจหลักที่ทางอธิบดีกรมพละศึกษาอย่างนายสันติป่าหวาย
ต้องสารต่อแนวนโยบายนี้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงการส่งเสริมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกาย
ให้ออกมาให้ความรู้และกระตุ้นให้ผู้คนทุกเพศทุกวัย
หันมาเล่นกีฬาในทุกพื้นที่ของประเทศผ่านโครงการลอยน้ำเป็นเล่นน้ำได้
ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จและสามารถต่อยอดในปีต่อไปได้
รวมถึงการเปิดอาคารสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬามูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท
ในพื้นที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติคลองหกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
บ้านหลังใหม่ของกรมพละศึกษาในอนาคต
อุดมไปด้วยเครื่องออกกำลังกายเพื่อให้บริการกับประชาชน
นับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เข้ามาสอดรับกับแนวนโยบาย
ต้องยอมรับว่าด้วยเวลาด้วยงบประมาณที่ผมเข้ามาอยู่ในเวลาที่จำกัด
เพียงหกเดือนเนี่ยแต่เราก็เห็นภาพที่ชัดเจนว่า
กรมศึกษามีแนวทางในการขับเคลื่อนอย่างไร
ที่หกสองที่ผ่านมาถึงจะไม่เป็นคนที่กำหนดนโยบาย
แต่คนเป็นคนที่มาตามนโยบาย ในการที่ท่านวีท่านเดินทำอยู่แล้วนะครับ

ความคาดหวังของเราเนี่ย เราจะทำตามนโยบายท่านรัฐมนตรีนะครับว่า
คนไทยต้องออกกำลังกาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนทั้งประเทศ
มันก็ประมาณสิบแปดล้านคน
นอกจากนี้กรมพละศึกษายังได้ทำแผนพัฒนากีฬานักเรียน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการจัดประชุม
คณะกรรมการบริหารสาพันธ์กีฬาโรงเรียนแห่งเอเชีย
พร้อมเสนอให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขัน
ฮอกกี้นักเรียนชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
ในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้า
รวมทั้งการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สี่สิบเจ็ด
ในเดือนกันยายนที่จังหวัดสงขลา
นับเป็นการยกระดับให้กีฬานักเรียนของไทย
พัฒนาสู่ระดับนานาชาติมากยิ่งขึ้น
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน